อีกหนึ่งครอบครัวนะคะที่รอคอยอย่างมีความหวัง
เพราะว่าลูกชายเป็นหนึ่งในกำลังพลที่ศูนย์หาย
คือคนในครอบครัวบอกว่าช่วงเวลาที่เกิดเหตุ

ลูกชายโทรศัพท์ไปหาที่ครอบครัว
และลูกชายก็พูดด้วยน้ำเสียงสั่นเคลือตกใจและร้องไห้
ลูกชายพูดว่าเรือกำลังจะจม ผมจะทำยังไงดี
โดยงานที่เกี่ยวข้องไปที่บ้านเลยนะคะ
บ้านของพลทหารอับดุลอาซิสมะแอร์
อยู่ที่อำเภอกาบังจังหวัดยาลา
ได้พบกับคุณพ่อค่ะนายลูดิงมะแอร์
คุณพ่อเล่าให้ฟังสองทุ่มสิบแปดธันวาคม
ลูกชายโทรศัพท์ไปหาเสียงคือเสียงสั่น
เหมือนกลัวมากและคล้ายจะร้องไห้
คือโทรไปปรึกษาพ่อว่าตอนนี้อยู่ที่หัวเรือ
เรือกำลังจะจมอีกไม่กี่นาทีนี้แล้ว

ด้วยความที่พ่อก็ตกใจพูดอะไรไม่ออก
ยื่นโทรศัพท์ให้ภรรยาคุย

เพราะคิดว่าตอนนั้นไม่มีที่พึ่งอื่นใด

หลังจากนั้นก็ติดต่อลูกชายไม่ได้อีกเลยค่ะ
พลทหารอับดุลอาซิสเป็นคนจิตใจดีมาก

ก็จะมาคอยสอนเด็กแถวบ้าน
สัปดาห์ก่อนเพิ่งกลับมาเยี่ยมบ้าน
ตอนนั้นก็ยังหวังว่า

แต่กลายเป็นมาเกิดเหตุเรื่องนี้ขึ้นก่อนค่ะ อยู่ที่หัวเรือ แล้วว่าว่าจะทำยังไงว่าบัวจะทำยังไงเรือจะจมแล้วนั่นแหละเขาร้องไห้จะทำยังไงว่าบัวจะทำยังไง ผมก็ไม่รู้จะบอกยังไง ครับ อืม เป็นกำลังใจ
ค้นหาหรืออยากจะเจอลูกเร็วๆยังไงบ้าง นั่นแหละจะเจอเหมือนกันอยู่รออยู่รออยู่ คือครอบครัวของพลทหารอับดุลอาซิสบางส่วนน่ะนะคะ
ก็เดินทางไปติดตามการค้นหาที่ศูนย์ประสานความช่วยเหลือผู้ประสบภัย
ที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคิริขันธ์ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราตามความเคลื่อนไหวให้ต่อนะฮะเรื่องนี้